นายสุชาติ ทีคสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีมอบบ้านสังคานุเคราะห์คลายทุกข์ให้กับครอบครัวของนางมาลีวงญาติอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
ชาวบ้านวังตะเคราะห์หมู่สิบเอ็ดตำบลเมืองเก่าอำเภอเมือง
โดยมีพระครูสุเมธพัฒโนไทยเจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจิตอาสาร่วมในพิธี
พระครูประหลัดสุวัฒนสาธุคุณเจ้าวาดวัดพลายชุมพลเปิดเผยว่า
ได้รับการประสานจากอบตเมืองเก่า
ขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการสร้างบ้านหลังใหม่แทนหลังเดิม
ซึ่งมีสภาพทรุดโทรมของนางมาลี ซึ่งเป็นผู้ยากไร้พิการทางสายตา
มีรายได้จากเบี้ยผู้พิการและเบี้ยผู้สูงอายุเท่านั้น
บ้านสังคานุเคราะห์หลังนี้นับเป็นหลังที่ สิบห้า แล้ว
และพร้อมทำการส่งมอบในวันนี้
ด้านนางมาลีกล่าวด้วยเสียงสั่นเคลือว่าไม่เคยคิดมาก่อน
ว่าครอบครัวจะได้รับความเมตตาจากหลายฝ่าย
โดยยังมีต่อชดจากค่ายรามคำแหงที่มาช่วยทำการ
ถอนบ้านหลังเก่าออกให้อีกด้วย